ช่วงนี้หลายพื้นที่ที่เขาว่าเด็ดที่เขาว่าดีก็เริ่มคึกคักมากขึ้น
ชาวบ้านก็มีความหวังมากขึ้นกับการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลวันพรุ่งนี้
วันนี้เป็นโค้งสุดท้ายพาไปดูหลายพื้นที่มันมีตัวเลขปรากฏออกมา
ไปที่แรกกันก่อนครับไปที่กำแพงเพชรไปดูอ่างน้ำมนต์ของกุมารปิ่นเพชรกันหน่อย
ชาวบ้านเข้าไปขอโชคลาภนี่ต้องจุดทูปสีแดงนะคนละห้าดอกอธิษฐานเลย
เขาเป็นที่ทราบกันดีว่าต้องบนบานสารกล่าวด้วยเบียร์หรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
พร้อมทั้งต้องมีหนูนาผัดเผ็ดถึงจะได้ผลเขาชอบอย่างนั้นนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าหลังจุดทูปแล้วเนี่ยต้องไปดูที่อ่างน้ำมนต์ที่หน้ากุมารปิ่นเพชรนะฮะ
แล้วก็มีข้อแม้ว่าห้ามถ่ายรูปมันชัดขนาดนี้แล้ว
เขาบอกว่าห้ามถ่ายรูปคุณผู้ชมนะฮะแต่เราก็ถ่ายวีดีโอมาให้ดูเพราะว่าต่างคนต่างเชื่อว่า
ถ้าไปถ่ายรูปในอ่างน้ำมนต์ไปแล้วเนี่ยเลขมันจะเปลี่ยนไปต้องดูด้วยตาเท่านั้น
ซึ่งตัวเลขที่ปรากฏมันก็ชัดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วแต่คนจะมองนะเอามาฝากกันนะครับ
ส่วนที่จังหวัดพยาวครับบรรยากาศภายในวัดศรีบุญชุมอำเภอแม่ใจนะฮะก็คึกคักเหมือนกัน
ขดรอบชูหัวแผ่ปกคลุมเอาไว้แบบนี้นี่ที่ชาวบ้านเขาถูกันอยู่นะครับ
ซึ่งการไปขอโชคลาภเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ผิดหวังเลยเพราะว่ากลุ่มชาวบ้านได้เห็นเลขเด็ดกันแบบจะๆในบาทน้ำมนต์
เดี๋ยวกล้องคงจะซูมเข้าไปนะฮะมันมีตัวเลขปรากฏขึ้นมาทั้งสองตัวสามตัวก็ว่ากันไป
แล้วก็ยังมีการเสี่ยงทายนี่เขาจับขึ้นมาเป็นแบบนี้นะจับสลากที่ใส่ไว้ในพานเป็นเลขนั้นเลยที่เขาชูอยู่เนี่ยครับ
แล้วมันตรงเป๊ะกับเลขในบาทน้ำมนต์เลยคุณผู้ชมดูเอาเองเลขนี้ฮะในบาทก็มี
แล้วมันตรงกันทางที่เสี่ยงทายเนี่ยฮะทั้งสามตัวในบาทก็เลขแบบนี้แล้วเสี่ยงทายจากในในพานก็เลขเดียวกันเลย
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่างวดนี้แหละก็คงจะเป็นเลขอย่างที่เขาได้จับขึ้นมาแบบนี้แหละ
คุณผู้ชมก็ดูแล้วเห็นแล้วนะฮะไปต่อที่จังหวัดนครราชศรีมาครับ
ชาวบ้านไปเจอนี่ต้นกล้วยประหลาดอยู่ที่บ้านเลขที่สอง
มันประหลาดยังไงช่วยกันดูหน่อยอันนี้บ้านเลขที่สองหมู่หกในพื้นที่บัวใหญ่ครับ
ลักษณะมีการออกผลกลางลำต้น แล้วหวีมันโผล่ออกมาสองหวี
บ้านเลขที่สองนะฮะมีสองหวีนะฮะผลกล้วยลีบแบนคล้ายกับใบพัด ก้านบิดเกลียวคล้ายกับพญานาค

เออคุณก็จินตนาการไปเนอะ
เจ้าของบ้านเขาบอกว่าส่วนตัวเชื่อว่าเป็นรุคเทวดาอยู่ในต้นกล้วย
แล้วเขาเคยถูกรางวัลมาแล้วสองงวด
ก็เห็นเป็นแปดบ้างก็เห็นเป็นเก้าแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคล
นับไม่ทันเลยอะ เออ อ้าว